ช่วงนี้นะคะเรามาดูความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับ
พื้นที่ที่เกิดเหตุเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการค้นหาทั้งสิบสามคน
ที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย อำเภอแม่สาย อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ
จากคุณทัศนัยโค้ทองนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีตอนนี้
อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีคุณทัศนัยค่ะ

สวัสดีทั้งสองท่านและคุณผู้ชมนะฮะ

เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมเพิ่งได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่าน
พลตรีฉลองชัยชายคำรองแม่ทัพภาคที่สาม
กับสิ่งที่เรารอคอยมาตลอดทั้งวัน
ว่ามันจะเป็นข่าวดีหรือไม่
เวลานี้ที่ผมรายงานคือ สิบเจ็ดนาฬิกาตรงพอดี
ข่าวดีที่เรารอคอยนั้นยังคงเป็นเพียงแค่เรื่องของ
การระบายน้ำที่มันมีทิศทางที่ชัดเจนเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็เป็นการระบายน้ำที่ออกมาได้เพิ่มมากขึ้น
แล้วก็จะสามารถลดระดับน้ำในถ้ำได้เพิ่มมากขึ้นเพียงเท่านั้น
อันนี้มันก็เป็นเพียงความชัดเจนในส่วนของการระบายน้ำเท่านั้น
ผมก็เลยถามท่านไปเพื่อให้ท่านยืนยันว่าตามกระแสข่าวที่ออกมาว่า
ข่าวดีที่เรากำลังรออยู่สุดท้ายแล้วท่านพบหรือยังไม่พบทั้งสิบสามคน
ท่านยืนยันณเวลานี้ว่ายังไม่พบนะครับ
ย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งว่าตอนนี้เรายังไม่พบตัวผู้สูญหายทั้งสิบสามคน
ยังดำน้ำเข้าไปไม่ถึงจุดที่เรียกว่าพัทยาบีชนะครับ
เพราะว่ามันไกลมันใช้เวลานานและอย่างที่เราทราบดีว่าตอนนี้
ตลอดทั้งวันก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องสิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือเราต้อง
เฝ้ารอให้การระบายน้ำลดลงเร็วที่สุดมากที่สุดเพื่อให้หน่วยซิลนั้นไปถึง
จุดหมายปลายทางเร็วที่สุดและท่านก็บอกว่าในช่วงเย็นเนี่ย
รอนักดำน้ำที่จะเดินทางมาจากสหรัฐจะมาถึงวันนี้แล้วก็จะมาสมทบ
เพราะว่าท่านนี้เขาเป็นคนที่มีความชำนาญเรื่องของการดำน้ำ
เป็นอย่างมากเรื่องของในถ้ำเรื่องของการดำน้ำใต้ทะเลน่าจะมา
ใช้ประสบการณ์ตรงนั้นมาช่วยหน่วยซิลของเราในการที่ดำน้ำเข้าไป
ในจุดที่เราคาดหวังว่าจะเจอทั้งสิบสามคนก็คือจุดพัทยาบีชนั่นเอง
ยืนยันกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งตามกระแสข่าวที่ออกไปณตอนนี้
ณเวลานี้ สิบเจ็ดนาฬิกาหน่อยๆเรายังไม่พบทั้งสิบสามคน
ซึ่งเป็นผู้สูญหายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้นะครับ ค่ะ
คุณทัศนัยคะที่บอกว่ารองแม่ทัพภาคที่สาม
แถลงถึงความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการระบายน้ำ
เพราะว่าตอนนี้การระบายน้ำสำคัญที่สุดเนี่ยนะคะชัดเจนนี่คือ
ชัดเจนยังไงคะ คือตอนนี้เนี่ย ทางอุทยานเอง
ก็มีการประกาศปิดวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแล้ว
ห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาในพื้นที่แล้ว
เพื่อเป็นการเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้สะดวกมากขึ้น
เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยพื้นที่ว่างตรงไหน
เขาก็จะระบายน้ำออกไปณจุดนั้น
ตอนนี้ถนนสายหลักที่เป็นทางเข้าออกอุทยานเอง
ก็กลายเป็นช่องทางในการระบายน้ำออกมาจากจุดพักน้ำ

มันจะเป็นการพร่องน้ำออกมาเป็นช่วง
ระบายน้ำจากในสุดออกมาตรงกลาง

พักเสร็จปุ๊บก็ระบายออกมาฝั่งรอบนอก

แล้วก็พื้นที่ฝั่งด้านนอกของของวรรณอุทยานแห่งนี้
ซึ่งมันก็มีความชัดเจนว่าตอนนี้ก็เริ่มสามารถระบายน้ำออกไปได้ได้มากแล้ว

มันยังลดลงไปในจุดที่ซิลเองยังไม่สามารถเข้าไปถึงในพัทยาบีชได้
คือถ้าเกิดว่าเรายังเข้าไปไม่ได้
ก็ยังตอบไม่ได้ว่าเด็กทั้งสามคน
ยังอยู่จุดที่พักคอยตรงนั้นหรือเปล่าตอนนี้ก็คือแนวทางที่มันชัดเจนก็คือว่าน้ำเนี่ยสามารถระบายออกได้เพิ่มขึ้นฝนไม่ตกแล้ว อันนี้คือ สิ่งที่มัน ชัดเจนแล้วหลังจากนี้คิดว่าค่ำคืนนี้นี่แหละน่า อืม ค่ะค่ะค่ะ
ทำให้หน่วยซิลเข้าไปถึงจุดเป้าหมายปลายทางก็คือจุดพัทยาบีช
ซึ่งท่านรองแม่ทัพบอกว่าเด็กน่าจะอยู่ที่จุดนี้แน่นอนนะฮะ
คือตอนนี้คาดว่าคืนนี้หน่วยซิลจะไปถึงพัทยาบีช
แล้วเรื่องของการระบายน้ำค่ะคุณทัศนัยขอถามนิดหนึ่ง
คือตอนนี้เราชนะน้ำที่มันเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ
การระบายน้ำออกเนี่ยแล้วก็เรื่องของการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเนี่ยค่ะ
ติดตั้งไปเยอะไหม แล้วการทำงานเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพไหมคะ
ตอนนี้ในได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำดังมาก
เพราะว่าเอามาติดตั้งบริเวณด้านปากทางเข้าถ้ำ
แล้วก็ระบายออกมาไปฝั่งตรงข้ามตรงข้ามของอุทยานเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งก็ถ้าเกิดจะให้พูดน่าจะเป็นไปตามแผนที่ได้วางเอาไว้
ถ้าฝนไม่ตกน่าจะน่าจะเป็นสิ่งที่ที่สัญญาณที่ดีว่ามันจะไม่มีน้ำลงมาเติมแล้ว
แล้วเราก็สามารถระบายออกได้ได้มากพอสมควรนั่นคือเป็นสัญญาณที่ดีว่า
หลังจากนี้ถ้าสถานการณ์มันยังนิ่งแบบนี้อยู่เราระบายน้ำออกได้ปริมาณ
สม่ำเสมอแบบนี้อยู่เนี่ยก็น่าจะทำให้อีกไม่กี่ชั่วโมง
ท่านท่านพูดนะฮะว่าน่าจะทำให้แล้วก็มีทางด้านของนักนักดำน้ำ
จากต่างประเทศเข้ามาช่วยเนี่ยน่าจะทำให้เราสามารถเข้าไปถึงจุดหมายปลายทางได้
ได้ได้เร็วมากขึ้นแล้วก็ข่าวดีที่ทุกคนอยากได้ฟังว่า
เป็นอย่างไรน่าจะชัดเจนมากกว่านี้ครับ
คุณทัศนัยคะพูดถึงเรื่องของการระบายน้ำนะคะ
สำหรับการระบายน้ำที่บอกว่าน้ำในข้างในมันมีเยอะในถ้ำเนี่ยนะคะ
มันจะต้องออกมาพื้นที่ภายนอกและบางส่วนอาจจะเข้าสู่บ้านเรือนประชาชน
หรือว่าเลือกสวนไร่นาของประชาชน
อันนี้คุณทัศนัยที่อยู่ในพื้นที่มองเห็นภาพตรงนี้บ้างไหมคะ
ว่าเข้าไปถึงพื้นที่ที่มีประชาชนอยู่บ้างหรือยังคะ
มันเป็นการระบายไปในส่วนของที่เป็นพื้นที่เขาเรียกว่าพื้นที่ว่างเปล่าที่เป็นป่าบ้าง
เป็นพื้นที่ทำสวนทำไร่ของของประชาชนบ้าง
อาจจะมีการเฉียดไปยังบ้านบริเวณของประชาชน
แต่ว่าจากการที่ผมได้ข้อมูลในพื้นที่แล้วก็จากการที่เราได้เห็นเนี่ย
ชาวบ้านยินดีนะครับยินดีที่ที่พื้นที่ของเขาจะเป็นทางผ่านเพื่อระบายน้ำออกมา
เขาพร้อมที่จะให้น้ำเนี่ยไหลไปในพื้นที่ของเขาเพื่อ เอาทั้งสิบสามคนออกมาให้ได้เร็วที่สุด
ไม่มีใครบ่นเลยว่าน้ำจะท่วมหรือมันจะมีผลกระทบอะไร
ทุกคนมองมองข้ามผ่านจุดนั้นไปแล้ว ทุก คนพร้อมที่จะเบี่ยงเบนเส้นทางน้ำออกไปจากถ้ำให้เร็วที่สุดค่ะค่ะค่ะ
แล้วเขาพร้อมที่จะให้ผ่านเส้นทางของเขาเพื่อที่จะช่วยทุกภาคส่วนที่อยู่ในในอุทยานแห่งเนี้ยในถ้ำแห่งเนี้ย
แล้วก็เอาเด็กออกมาให้เร็วที่สุดดังนั้นเนี่ยผลกระทบตรงนี้ไม่มีใครพูดเลย
แล้วก็มันไม่เกิดผลกระทบหนักขนาดนั้นเพราะว่าทุกฝ่ายกำลังเร่งระบายพื้นที่
ตอนนี้เมื่อสักครู่ผมได้ฟังทางด้านของทีมงานของแม่ทัพภาคที่สามเองก็บอกว่า
ให้เจ้าหน้าที่ออกไปสำรวจด้านนอกว่าตอนนี้ด้านนอกมีพื้นที่ว่างตรงไหนอีกบ้าง
ถ้ามีพื้นที่ว่างตรงไหนมันแห้งหรือเปล่าแล้วจะเอาจุดนั้นมาใช้ประโยชน์
ก็น่าจะเป็นอีกพื้นที่ในการสำรวจว่าอาจจะเป็นการพื้นที่ที่ใช้พร่องน้ำ
หรือว่าไปใช้พื้นที่ประโยชน์อื่นใดจากภารกิจนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นครับ
คุณทัศนัยคะถามอีกนิดนึงรองแม่ทัพภาคที่สามได้พูดถึงเรื่องของการสำรวจ
หรือว่าปล่องหรือว่าโพรงที่ไปเจอบนสรรเขาบ้างไหมคะ
ว่าตอนนี้เราเจอกี่โพรงกี่ปล่องแล้วโพรงไหนที่เป็นช่องตัน
หรือว่าที่มันสามารถทะลุไปในถ้ำได้ค่ะ
เมื่อกี้ก็มีการถามในในช่วงของการแถลงข่าวว่าสรุปแล้วเนี่ย
ตลอดทั้งเมื่อวานนี้ที่พบสองโพรงวันนี้พบอีกโพรงเป็นสามโพรง
เมื่อเช้าขึ้นไปสำรวจนั้นเป็นอย่างไรก็คือ
ต้องต้องบอกว่าทั้งสามโพรงเนี่ยมันเป็นโพรงจริง
แต่ว่าบางโพรงมันกลายเป็นหลุมยุบตัน
อีกโพรงหนึ่งเข้าไปได้นิดเดียวแคบลงคนไปต่อไม่ได้
โพรงที่สามซึ่งคาดว่ามันจะมีการเข้าไปได้จากการหย่อนสำรวจอะไรก็ตามที
อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะโรยตัวลงไปได้นะฮะ
แล้วท่านก็ฝากบอกในเรื่องของข่าวที่มีเจ้าที่ออกมาอ้างว่า
มีการหย่อนขวดน้ำผูกเชือกลงไปแล้วมันหายไป
จากการที่อาจจะมีการหล่นหรือคนมาหยิบ
อันนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่ยืนยันก็ขอให้อย่าอย่าเพิ่งที่จะ
กระจายข่าวตรงนี้ไปเพราะว่าข้อมูลทุกอย่างมันก็ค่อนข้างจะอ่อนไหว
ช้าเพราะว่ามีการปรับเรื่องของการให้ข่าวใหม่ให้ทางด้านของกองอำนวยการ
ให้ออกมาให้ข้อมูลเพียงเพียงฝ่ายเดียวให้ข้อมูลนั้นได้ครบถ้วนตรงกันเท่านั้น
ณเวลานี้ปล่องที่สำรวจสามปล่องยังไม่สามารถที่จะลงเชื่อมต่อไปยังโถงได้
ก็ต้องรอสำรวจใหม่เพิ่มเติมครับ
คุณทัศนัยคะมีข้อมูลที่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาพูดไหมคะ
ท่านบอกว่าถ้าเกิดว่าหน่วยซิลเข้าไปตอนนี้อาจจะยากลำบากเนื่องจากว่าปริมาณน้ำเยอะ
จะมีการทำควบคู่กันโดยการเจาะหรือระเบิดปล่อง
โดยการร่วมการทำงานระหว่างกรมทรัพยากรกับกระทรวงพลังงาน
อันนี้ท่านได้มีการพูดถึงไหมคะ
ท่านรองแม่ทัพเองก็พูดในจุดนี้เพราะว่าการดำน้ำของหน่วยซิล
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันยากลำบากมากเพราะว่าน้ำที่ไหลไปมันเป็นน้ำผสมโครน
ลำพังน้ำขุ่นเองก็ก็ว่ายากแล้วท่านบอกว่าแต่มันเป็นน้ำผสมโครนมัน
ทำให้การดำน้ำของหน่วยซิลเขาใช้เขาใช้คำว่าเป็นการคลำเข้าไป
คลำทางว่ามันไปจุดไหนมันไปโผล่หรือยัง
ซิเจนมันจะหมดซะก่อนแล้วน้ำมันก็เพิ่มขึ้นพอดี
ทำให้หน่วยซิลก็ต้องคลำทางกลับมา
ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเราต้องเอาชนะมวลน้ำก่อน
ต้องระบายน้ำก่อนและในส่วนของโพรงที่อยู่ด้านบนเองเนี่ย
ท่านเองก็บอกว่าต้องมีการสำรวจต่อเพราะว่าต่อชะดอที่ขึ้นไป
ก็ยังคงสำรวจอยู่ด้านบนไปดูว่ามันจะมีโพงที่สี่
ที่ห้าที่หกจุดไหนอย่างไรถ้ามันเจอ
ก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะมาระเบิด
เจาะอะไรก็ตามทีเพื่อเพื่อโรยตัวลงไปให้ได้เพราะว่า
มีเปรย์ที่จะเอาคนขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าเรายังไม่ได้พิกัดว่าปล่องไหนที่
ที่มันสามารถเชื่อมกับโถงที่จะลงไปยังพัทยาบีชได้
ซึ่งก็ต้องรอให้ทางทีมตะเวนที่เขาเรียกว่าทีม ตะเวนด้านบนเหนือถ้ำเนี่ย
รายงานก่อนเข้ามาซึ่งตอนนี้เราก็ยังรอข้อมูลชุดนี้อยู่ครับ
แล้วตอนนี้ตอนที่คุณทัศนัยรายงานอยู่ตอนนี้
สภาพอากาศด้านบนมันเปิดไหมคะ?
แล้วเฮลิคอปเตอร์หรือว่าโดรนสามารถบินสำรวจโพรง
หรือว่าปล่องที่มันจะมีปล่องใหม่หรือว่าโพรงใหม่
ให้เราได้มีความหวังกันอีกไหมคะตอนนี้

การที่จะบินขึ้นไปแล้วก็มองไม่เห็นอะไร
ตอนนี้ต่อชะดอกองกำลังเยอะมากที่อยู่ด้านบนเขา
เพื่อไปดูว่าตรงไหนอย่างไรมันจะมีโพรง
มันจะสามารถระเบิดหรือว่าเจาะช่องลงไปได้หรือเปล่า
อยู่ด้านบนบางหน่วยอยู่สามวันแล้ว
ยังไม่ให้ลงมาเพราะว่าให้เดินต่อให้กินนอนอยู่ข้างบน
แล้วก็กองกำลังที่ที่เสริมก็เอาเสบียงขึ้นไปให้ด้านบนนะครับ
ก็สะบักสะบอมกันแต่ว่าก็ถือว่าภารกิจไม่เป็นไปตามเป้าหมาย

เดี๋ยวมีความคืบหน้าจะตัดกลับไปที่คุณทัศนัยอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะนั่นเป็นเสียงจากคุณทัศนัยโค้ทองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ซึ่งติดตามเรื่องของการช่วยเหลือทั้งสิบสามคนอยู่ที่นั่น
ซึ่งบางส่วนคุณทัศนัยได้พูดถึงการแถลงข่าว
ของพลตรีฉลองชัยชัยคำรองแม่ทัพภาคที่สาม